ข่าวนี้ต้องบอกว่าดวงดีเป็นเหตุนะคะสำหรับพี่นางสิริพร
คืองวดที่ผ่านมาหลายคนรู้กันดีแหละว่าพี่นางเนี่ยซื้อลอตเตอรี่
จะเรียกว่าเจ้าแม่นางแล้ว ถูกแบบเยอะมากอะคุณ
คือถูกเยอะแบบตลอดตลอดด้วยจากเนี่ยค่ะป้ายทะเบียนรถเจ้าปัญหา
ใช่แล้วแต่คุณพี่นางถูกพวกไม่หวังดีค่ะ
แอบอ้างชื่อไปทำเพจใบ้เลขเด็ดค่ะ
พี่นางต้องโพสต์อธิบายแฟนเพลงเอาไว้แบบนี้นะคะ
ขอชี้แจงเพจให้หวยนะคะพี่นางไม่เคยทำเพจใบ้หวย
ไม่มีความคิดค่ะหยุดสร้างเพจปลอมหวยพี่นางเถอะค่ะ
ถือว่าขอร้องบริโภคข่าวที่เป็นจริงด้วยนะคะ
แค่เฟซบุ๊คที่พี่นางก็ยังงูปลาตอบน้องลูก
ยังไม่ครบทุกคนเลยขอบคุณทุกคนที่เข้าใจค่ะ
อันนี้ทางพี่นางเขาโพสต์ชี้แจงเอาไว้นะคะ
ปรากฏว่ามีหลายเพจเลยคุณ

อ้างชื่อของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะคะ

แล้วจะส่งเลขเด็ดให้ทำนองนี้

ที่ขึ้นแบบนี้คือปลอมหมดเลยนะ

ไปหลงเชื่อนะคะเขาบอกว่าเขาไม่มีการใบ้อะไรแบบนี้นะคะ
แล้วที่สำคัญคุณเพจพวกนี้ยอดติดตามสูงมากนะคะ

พี่นางขอให้หยุดการแอบอ้างชื่อของพี่นาง

ในการเสพข่าวหรือเพจต่างในออนไลน์ด้วยนะคะ
เพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
มันมีเพจติดตามมีเพจให้เราติดตามแบบปลอมแบบนี้เยอะมากแล้วคนก็เข้าไปติดตามแบบเป็นหมื่นเมื่อกี้
หกหมื่นกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วตรวจสอบก่อนของพี่นางเนี่ยเขาไม่มีการใบ้เลขอะไรทั้งนั้น
ถ้าเวลาเขาจะโพสต์เนี่ยเขาจะโพสต์ลงรูปไปเลยโพสต์รูปภาพของเขาไปเลย
แล้วก็ไม่มีการใบ้ตัวเลขอะไรไม่มีการบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น
ไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ติดตามเพจปลอมต่างแบบนี้คุณต้องใช้สติ
และใช้วิจารณญาณเยอะกันด้วย เพราะไม่งั้นอาจจะโดนหลอกเอาข้อมูลไปใช้อะไรในทางที่ไม่ดีหรือเปล่า ระวังกันด้วยนะคะ